สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

คือที่แม่ตา

ที่เมตตา พวกเรา
ขอขอบพระคุณทุกๆสื่อมากเลยที่เมตตานะคะ
ใจจริงเลยค่ะ

จะพูดยังไงเพียงแต่แบบ อยากกราบขอบพระคุณ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข้ามสัปดาห์มาเราเปิดด้วยข่าวนี้ต่อนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันชาปนกิจศพนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทางครอบครัวก็แน่นอน
มีความเศร้าเสียใจมากนะคะแต่ว่าเมื่อผ่านไปทีละวันทีละวัน
ทุกอย่างยังต้องกลับเข้าสู่ร่องทางเดิมนะคะก็คือยังต้องสู้คดีกันต่อไป
แล้วก็อย่างที่สัปดาห์ที่แล้วเราให้เวลากับข่าวนี้ยาวพอสมควรนะคะ
เพราะว่าก็มีความรู้สึกได้ว่าเหตุเกิดไปตั้งแต่ต้นปีห้าเก้าแล้วเนี่ย
แล้วมันเป็นข่าวเนี่ยหลังจากที่มีการอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นซะด้วยซ้ำไป
แต่ว่าเอาล่ะค่ะเกิดเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวเลยทำให้ข่าวนี้เนี่ยถูกกลับมามอง
คดีนี้ถูกกลับมามองจะเรียกว่าเป็นข่าวก็ไม่ได้เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุไม่ได้เป็นข่าวนะคะ
พอหันกลับมาดูปุ๊บมันมีวัตถุดิบเนื้อหาในข่าวอีกมากมายเลย
เราไม่คิดว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อนนะคะ
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งเพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างนานานะคะแล้วก็มีข้อมูลอยู่อีกหลายข้อมูลทีเดียวที่
แม้ว่าเราจะคุยกันไปแล้วหลายรอบเนี่ยนะคะแต่ก็ยังมีข้อมูลชุดใหม่ออกมา
ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็แล้วแต่สำหรับการสู้คดีต่อไป
แล้วก็วันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับเราทางครอบครัวของผู้ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางคุณเรวดีภรรยานะคะแล้วก็ลูกชายคนเล็กแล้วก็ญาติญาติอีกหลายคน
จะไปลอยอังคารวันนี้นะคะแล้วก็กลับมาแล้วกลับมาทัน
ก็เลยเชิญมานั่งอีกครั้งนะคะจริงคือทางครอบครัวแทบไม่ค่อยอยากจะออกสื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือเหมือนกับทำตัวไม่ถูกคือเรียกร้องอยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
แล้วก็สามีแน่ล่ะนะคะแต่ก็ไม่อยากจะออกสื่อแล้วเพราะไม่รู้
ออกไปมันดีหรือมันไม่ดีมันมีผลอะไรกับครอบครัวมันมีผลอะไรกับคดีหรือไม่
คือเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เขาต้องไปทางไหน
คือเหมือนหมดแล้วค่ะไม่มีเข็มทิศแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าที่ผ่านมาคุณพ่อทำให้ทั้งหมดเลย
วันนี้เราก็เลยบอกว่าอะงั้นมานั่งฟังกันพร้อมกันอีกครั้ง

นอกนั้นเดี๋ยวให้อีกคนนึงบอก

ก็มีคนเข้าไปถามว่าตกลงทำคดีนี้แล้วหรือยัง
เอาเป็นว่าอย่างเป็นทางการนะตอนนี้ยัง

เนื่องจากรู้จักกับคุณพ่อมา

ว่าความตั้งแต่ทำคดีหกโจนะคะ
ท่านแรกค่ะคุณเรวดีธรหะสุนทรนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นคุณแม่
ของน้องเมื่อสองปีก่อนที่ถูกทำร้ายเสียชีวิตด้วย

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ

คุณแม่ตอบเป็นแค่ข้อเท็จจริงของครอบครัวเท่าที่เราทราบ

เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาพ่อทำหมดเลย

ก็ไม่รู้เลยเหมือนกันว่าเจออุปสรรคยุ่งยากอะไรมากมายนัก
ได้แต่เป็นคนฟังในครอบครัวมาตลอด นะคะ
คุณแม่อีกครั้งหนึ่งขอแสดงความเสียใจด้วย

แล้วก็แต่ว่ายังไงต้องลุกขึ้นมาให้เร็วหน่อย
เพราะยังมีคดีต้องสู้ต่อ

ทนายอนัญชัยค่ะหลังจากที่คราวที่แล้วพูดไป

ทนายที่สู้ในสารชั้นต้นยังให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ
คือเธอยังเป็นทนายได้รับอำนาจในการทำอยู่นะคะ
แต่อันนี้วันนี้นายอนัญชัยมาณวันนี้คือ
มาให้คำปรึกษาข้อกฎหมายเอาแบบนี้
คือช่วงที่ผ่านมามันมีคำให้สัมภาษณ์ของทางจำเลย
แล้วก็พยานของจำเลยซึ่งเป็นแฟนสาวด้วย
แล้วก็เราได้สัมภาษณ์ทนายความของฝั่งจำเลย

ที่จะให้สืบพยานเพิ่มเติม
ซึ่งการสืบพยานเพิ่มเติมเนี่ยสืบเองก็ได้
หรือส่งไปสืบในศาลชั้นต้นก็ได้

แต่สารอุทธรณ์ปกติเขาไม่ได้มีบันลงบันลังอะไร

แต่สวนก็ส่งส่งส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะส่งไปสืบที่ศาลชั้นต้น
ให้สารต้องเป็นคนสืบนะครับ
ซึ่งมาตรา สองร้อยแปด ปวิอาญาเนี่ยเป็นดุลพินิจ

สารอุทธรณ์ต้องเห็นเองว่าสมควรจะสืบพยานเพิ่มเติม
แล้วถ้าหากว่าเรายื่นอุทธรณ์ไป
แล้วศาลไม่เห็นนี่ศาลก็ไม่สั่งสืบนะครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ศาลเห็นเนี่ย
ก็คือว่าเราต้องยื่นคำร้อง ขอให้ศาลสืบพยานประเด็นเพิ่มเติม นะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันยื่นอุทธรณ์ด้วย

ไม่ออกค่ะไม่แปลกไม่แปลกจอมขวัญก็นึกไม่ออกค่ะ

เข้าใจว่าสิ่งที่สารชั้นต้นตัดสินมา
แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นวัตถุดิบสู้กัน
คือยกมาให้ผู้พิพากษาท่านที่สารอุทธรณ์เลย
คือไม่รู้เลยว่าอันนี้ใช้ได้ก็เพิ่งจะได้ยินเมื่อสัปดาห์ก่อนคุณแม่
แต่คำถามคือเมื่อไม่เคยเกิดแล้ว
ตอนนี้เนี่ย ผมกลับไปดูคำพิพากษา มีครับ คำพิพากษาที่ หนึ่งพันนะครับปีหนึ่ง ทำไงให้เกิดคะ มีเหรอ อ้าวเหรอคะ

แล้วคู่ความเขาเขียนยังไงให้สารอุทธรณ์คะ
เขายื่นคำร้องแล้วก็บวกกับ คำภาษาสารอุทธรณ์ขึ้นไป
ครับคืออย่างนี้เอ่อ
มาตราสองร้อยแปดเนี่ยเป็นความเห็นของสารอุทธรณ์

พยานเนี่ยถ้าสารอุทธรณ์เห็นว่ายังมีประจักษ์พยานปากนี้
ยังสงสัยว่าเอ๊ะในกรณีที่มีเอกสารบอกว่าจิตไม่ปกติเนี่ย
ไม่ปกติจริงหรือเปล่าไหนเรียกมาสืบหน่อยสิอ่า
สารอาจจะให้สืบประเด็นนี้คือสารต้องเห็นนะครับ
แต่ว่าการที่สารเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยนะฮะมันเป็นดุลพินิจของศาล
แล้วใครต้องเป็นคนทำให้ศาลท่านเห็นคะ
ก็สารเห็นเองหรือเรายื่นไปเรานี่แหละเป็นคนยื่น
ก็คืออายการก็ได้โจทย์ร่วมก็ได้เป็นคนยื่น
คือเวลาเขายื่นอุทธรณ์เขายื่นก็คือยื่นอุทธรณ์กันตามปกติ

เป็นเทคนิคที่คือถ้าหากว่าเราสามารถเขียนคำร้องบวกอุทธรณ์
แล้วสารอุทธรณ์หันกลับมาดูการสืบพยานเพิ่มเติมเนี่ย
ถือว่าสุดยอดของการเป็นทนายแล้ว ยากมาก

นะครับปีหนึ่งสองครับ แล้วก็ไม่
แล้วก็ไม่ ไม่มีเ ออมันมีคดียาเสพติดอยู่คดีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเอ่อเรื่องริบทรัพย์สินนะครับ สืบให้ส่งสั่งให้สืบใหม่อันนั้นมีแต่ว่าไอ้ในกรณีเนี้ยที่ตรงกับตรงกับเรื่องนี้ก็คือ มี ไม่ไม่มีไม่มีให้เห็น ค่ะ ลักษณะคดีแบบนี้
เวลาเวลาเขียนคำร้องที่จะยื่นไปพ

เป็นหน้าที่ของอายการหรือเป็นหน้าที่ของทนายคดีคะ

คือเขียนเพื่อให้ศาลเห็น
ให้สารใช้อำนาจสองมาตราสองร้อยแปด

คือทำให้มันนอกเหนือจากที่ท่านทราบอยู่แล้วว่าท่านต้องได้
คือมีเอกสารพิเศษเพิ่มไปใช่ไหมคะ
แล้วเวลา เขียน กับกับเทคนิคการเขียนนี่จึงสำคัญมาก

เป็นความสามารถล้วนของทนายความเลย

ตกลงไม่ว่าจะเป็นอายการหรือทนายของโจทย์ก็ได้ใช่ไหมคะ

ซึ่งจริงแล้วถ้าเป็นจำเลยได้ไหม
ไม่ใช่ทนายจำเลยได้ไหมคะ

คือเป็นสิทธิ์ที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทย์หรือฝ่ายจำเลย
ก็สามารถเขียนคำร้องบวกไปกับคำอุทธรณ์ได้

มีสิทธิ์ทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นโจทย์หรือจำเลย
ทีนี้ขอมาเรื่องนี้ก่อนนะคะ

มาตราสองร้อยแปดเรียกให้มันรู้เรื่องกับเขานะ

มาตราสองร้อยแปดที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
คือ เราเราเราเขียนให้สารอุทธรณ์ท่านเห็นได้ไหมคะว่า
สารคะยังมีอีกตั้งสอง สามอาจจะสี่ ห้า หกปากแน่
ที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนตั้งแต่ต้น
ให้สารท่านเรียกมาได้ไหมคะ

คือตอนนี้ ประชาชนทั้งประเทศกำลังหลงประเด็น
ในกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่า

ว่ามีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหม
ซึ่งตรงนี้ผมอยากบอกว่าระบบกฎหมายเมืองไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหา
เมื่อเป็นระบบกล่าวหาเนี่ยมันต้องมีการสืบสวนและสอบสวน
ผ่านขั้นตอนการสืบสวนพอสืบสวนสอบสวนเสร็จเนี่ยมาถึงท่านอัยการ
คือกระบวนการนี้เขาเรียกกระบวนการต้นน้ำ
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการสืบสวนสอบสวนแล้วนี่นะฮะมันถึงจะมาอายการ
อายการพิจารณาแล้ว สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ยอายการเป็นคนสั่ง
ว่าสำนวนนี้ไม่สมบูรณ์ให้คุณไปสอบเพิ่มประเด็นนู้นประเด็นนี้ประเด็นนั้น

ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นความผิดพลาดเนี่ย มันเกิดอยู่สองกระบวนการนี้คือตำรวจกับอัยการ
ถ้าจะพลาดนะอีกพยานที่ว่าสามปากที่มีปรากฏเป็นข่าวเมื่อวานเนี่ยบอกว่ามีพยานอีกสามปาก
ซึ่ง เห็นเหตุการณ์ว่าจำเลยเนี่ย ใช้มีดแทง นะครับ
คืออยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์อยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์
ซึ่งประเด็นนี้ผมอยากจะบอกว่าประเด็นนี้ไม่มีการสอบสวน ไม่มีการเรียกพยานมา ครับ
พอไม่มีการสอบสวนและเรียกพยานมานี่นะจึงเป็นพยานนอกสำนวน
พอเป็นพยานนอกสำนวนเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ย ก็จะไม่ใช้มาตราสองร้อยแปดมาวินิจฉัย
เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการสืบสวนและสอบสวน
อ้าวก็ ลองลองดูนะคะก็ก็ไม่ผ่านไงคะคือก็เพิ่งรู้ไงเพิ่งเป็นข่าวแล้วคนก็ไปช่วยกันหาใหญ่เลยว่าใครอะไรอย่างไรบ้างก็เพิ่งรู้ไงคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องมองเหรียญอีกด้านหนึ่ง ฝั่งจำเลยเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีเหมือนกัน อืม ค่ะ
แสดงว่าเมื่อคุณแพ้คดีแล้วคุณไม่ยอมแพ้ คุณก็พยายามมาหาหลักฐานใหม่เท่ากับว่าจำเลยเนี่ย นะฮะถูกตรวจสอบความผิดถึงสองครั้ง
ครั้งแรกยกฟ้องไปแล้ว ครั้งที่สองพอมาลื้อฟื้นคดีใหม่จะเอาพยานอีกสามปาก ซึ่งไม่ได้อยู่ในสำนวนเลย
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่ามีพยานอีกสามปากที่เห็นเนี่ยแสดงว่าพยานสามปากนี้มีอยู่เดิม แล้วทำไมตอนแรกคุณไม่เอามา ตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่จะน่าตำหนิก็มีคือสองคนก็คือตำรวจกับอัยการ
เพราะฉะนั้น ถ้านะคะมีการเขียนคำร้องให้ศาลอุทธรณ์ วินิจฉัยเนี่ย ต่อให้ท่านใช้อำนาจท่าน ก็ไม่ใช่พยาน

ใช่มันเอามาไม่ได้ครับ
อย่างนี้แปลว่าตัวละครที่เป็นอาที่เขาเรียกกันว่าอาแมมนะคะหรือเพื่อนที่ชื่อโฟก ครับ
หรือแม้กระทั่ง ผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนซึ่งขึ้นสารเยาวชนคือตอนนั้นมาเป็นเอกสารตัวไม่ได้มาคือเรียกมาก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ เพราะว่าอย่างเช่นเอกสารมายื่นนี่ถือว่าเอกสารนี่พวกคุณรับกันไงเอ้ยถือพยานนี่คุณรับกันหมดแล้วไง
เดี๋ยวงั้นกลับมาที่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ไม่รู้คดีไม่เป็นไรคุณแม่ถามจอมขวัญถามคุณแม่แค่ข้อเท็จจริงเฉยๆนะคะคือเวลาที่เราพูดถึงชื่อหนึ่งคนที่โจ้เนี่ยนะคะเขาพูดถึงตอนเขาแถลงข่าวที่เรียกว่าอาแหม่มอาแหม่มเนี่ยคุณแม่รู้จักไหม ไม่เคยได้ยินผ่านหูเลย ไม่รู้จักค่ะ ค่ะ

คุณแม่รู้จักมาตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าเนี่ยเต้มีเพื่อน
เขาพาเข้ามาทานข้าวที่บ้านนะคะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะนานยัง

แล้ว คุณแม่ทราบไหมว่า เขา รู้จักกับ คนชื่อโจ้ไหม
เคยได้ยินว่าเขามีเพื่อนชื่อโจ้ไหมคะ
หรืออาจจะไม่ใช่เพื่อนแต่รู้จักคนชื่อโจ้

ค่ะไม่เคยได้ยินข่าวนี้เลยค่ะ
แล้วเขารู้จัก อีกคนนึงที่ขึ้นสารเยาวชนไหมคะ
ว่าเคยรู้จักกันไม่ต้องเป็นเพื่อนนะอาจจะแค่รู้จักกัน

อันนี้ก็ไม่เคยทราบเหมือนกันค่ะ
คุณแม่ปกติแล้วเนี่ยนะคะ
เต้เนี่ยมีเรื่องชกต่อยไหมตอนตั้งแต่เป็นวัยรุ่นขึ้นมา

ก็เป็นบางครั้งนะคะ อ่าเวลา
เวลาเขามีเรื่องมีเด็กผู้ชายอะเนาะ
เวลาเขามีเรื่องมีราวเนี่ยนะคะเขามาเล่าให้คุณพ่อหรือคุณแม่
หรือให้น้องฟังในบ้านบ้างไหมคะ?
ก็ไม่ค่ะเป็นบางครั้งอะค่ะเป็นบางเรื่องค่ะ
แม่เต้เนี่ยนะคะเขามีเพื่อนไม่ใช่เพื่อนสิ
เขามีคนที่ทะเลาะกันบ่อยคนเดิมกลุ่มเดิมไหมคุณแม่
อันนี้ไม่ไม่ค่อยมีนะคะ
คือมันมีข่าวมันมีข่าวว่า เต้เนี่ย น่าจะโดนทำร้าย
เพราะว่ามีเรื่องมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องบาดหมางกับจำเลยมาก่อน
ไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะจริงค่ะ

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะแม่เพิ่งเห็นแม่เห็นจำเลยครั้งแรกที่ไหน

หลังจากเกิดเรื่องแล้วแล้วแม่แล้วแม่คุ้นหน้าไหม

เพราะฉะนั้นถ้าถามคุณแม่เท่าที่คุณแม่รู้คือ
ไม่คิดว่าจำเลยและเต้เคยรู้จักกันมาก่อน

ไม่คิดว่าเคยบาดหมางกันมาก่อน

ค่ะเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์ที่เขาโดนทำร้ายขั้นเสียชีวิตอย่างนี้ค่ะ

ตรงเนี่ยเป็นตรงเนี่ยคือประจักษ์พยานคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าในชั้นศาลชั้นต้นเนี่ยคือไม่ได้มามีการออกหมายด้วยซ้ำไป
แต่ว่าคุณพ่อเขาส่งใบรับรองแพทย์

สนิทกันไหมเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลนี่คือเป็นเพื่อนสนิทไหมคะ
ก็สนิทกับทุกคนนะคะเพราะว่าเต้เขาเป็นคนสนิทคนกับคนง่ายอยู่แล้วค่ะ
อ่าแล้วตรงมาบ้านคุณแม่บ่อยไหมคะ
ไม่ค่ะที่อนุบาลนี้ไม่แต่ค่ะ
อ่าแต่รู้ว่าคบกันตั้งแต่อนุบาล

เต้มีเพื่อนสนิทเยอะไหมคะคุณแม่

แล้วเคยได้ยินไหมว่าตรงคืออยู่ในฐานะเพื่อนสนิทด้วยไม่ใช่แค่เพื่อนตั้งแต่เด็ก
สนิทด้วยสนิทด้วยสองคนนี้เคยทะเลาะอะไรกันไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเห็นแต่ว่าก็รู้สึกว่าเขารักกันดีอะค่ะ
อ่า คือต้องถามหมดนะคะไม่ได้ถามเพื่อให้เกิดความขัดแย้ง
แต่อยากจะถามทั้งหมดให้คนเข้าใจเรื่อง ตรงเนี่ยมีน้องชายชื่อตีถูกไหม?
แม่คุณไหมชื่อตีนะคะเขามีกันสองคนพี่น้องเหรอคะ
ค่ะอ่าแล้วตีรู้จักกับเต้ไหมคะรู้จักกันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเด็กที่โตมาด้วยกันใช่ไหมคุณแม่
เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกันใช่ไหมคะอ่า ทีนี้ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนพักค่ะคุณผู้ชมค่ะจะให้คุณผู้ชมไปฟังอีกครั้ง
เดี๋ยวจะลองไล่เสียงดูนะคะโดยให้ทนายอนัญชัยลองเอามารวบรวม
เพราะว่าคือเนื่องจากก็มารู้พร้อมสื่อนี่แหละนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงของโจ้นะคะที่บอกว่าตัวเองเนี่ยออกมาจากตรงนั้น
ก่อนที่จะเกิดเรื่องทำร้ายเต้จนถึงชีวิตซะด้วยซ้ำไป
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยกลับมาฟังพยานทางฝ่ายจำเลยนะคะ
ซึ่งเป็นแฟนสาวแล้วก็เดี๋ยวจะลองย้อนกลับไปคำสัมภาษณ์ของฝ่ายจำเลย
เอาคนแรกก่อนให้ฟังโจ้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ
จากเหตุการณ์ถ้าพี่เห็นในคลิปนะจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอะ
ที่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาจากหน้าปากซอยวิ่งเข้ามา
เหตุการณ์ตะลุมบอลเกิดขึ้นไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเร็วมาก
แต่ก่อนจะตะลุมบอลผมได้ออกมาแล้ว
ผมได้ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วคือผมอะต่อยเตะกับเขาแค่คนละทีเอง
ผมได้ออกมาด้านนอกแล้วเพราะอาแหม่มยืนอยู่กับผมตลอดเวลาตอนนั้น
เพื่อให้ผมอะหลีกเลี่ยงจากเหตุการณ์แต่เหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
มีการตะลุมบอลกันไม่ถึงหนึ่งนาทีที่เขาไปเขียนทางเป็นรูปอะครับ
ที่บอกว่าผู้ก่อเหตุที่วิ่งเข้าไปทำร้ายผมไม่รู้จักสักคนเลยครับพี่
ที่วิ่งเข้าไปทำร้ายอะครับตอนนั้นแล้วผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วย
ผมอยู่ด้านข้างแล้วพออยู่ด้านข้างแล้วทีนี้เหตุเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอล
ผมไม่ทราบแล้วครับพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เพราะว่าแฟนผมยังอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์
ผมเลยตะโกนหาแฟนผมบอกว่าให้มาเอากุญแจรถจากผมไปขับมอไซค์มา
ขับมอไซค์เพื่อจะรับผมแล้วผมอะไม่ได้กลับบ้านทางหน้าซอยครับ
ผมกลับทางหลังซอยที่เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาทางหน้าไม่จริงครับ
ผมกลับทางหลังเพราะอาแหม่มญาติผู้ใหญ่ของนายโฟกเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ก็เลยขับกลับบ้านกับแฟนเท่านั้นครับพี่ พอเกิดการลุมปุ๊บหนูก็เลยเดินเข้าไป
หาแฟนเพื่อจะไปเอากุญแจรถมารับเขา
ระหว่างที่เดินไปเอากุญแจรถกลับเนี่ยแล้วพอกลับ
อ่าไอคนที่ชื่อเบ้นอะ

ที่เราไม่รู้จักกันไปไม่ได้หนูก็บอกว่าไปไม่ได้จะไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูก็เลยไปเอารถแล้วก็มารับแฟนกลับไปทางข้างหลังจริงค่ะ
เขาพูดเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะว่ามือเขาเปื้อนเลือดจริง แต่ว่าเบนแทง

เขาเป็นคนมาพูดกับหนูว่าเขาเป็นคนแทง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าถ้าฟังจาก
มีคุณหมูผู้หญิงน้องผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้
อ่าที่ขึ้นให้การในขณะที่ทางเอางี้
ถ้าเอาเป็นพยานแบบเห็นเลยเนี่ยคือต้องเป็นชื่อตรงคนเดียว
ทางฝั่งของทางฝั่งของโจทย์ใช่ไหมคะทางฝั่งของทางครอบครัวแม่
แล้วแม่จำได้ไหมมีใครขึ้นศาลอีก

โฟกขึ้นเหรอ ค่ะ ค่ะ ขึ้นด้วยเหรอคะ อาแหม่ม
ไม่ได้มาค่ะเอ่อตรงนี้คือไม่มาเลยถูกไหมคะ
มาแค่เอกสารที่คุณพ่อของตรงยื่นว่าตรงรักษาตัวอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วมีเพื่อนหรือมีรุ่นน้องคนไหนอีกไหมคะ
ที่ขึ้นให้ทางฝั่งเต้ ไม่ไม่มีค่ะ ตำรวจ
แม่ไปทุกนัดไหมคะ ก็ก็ไปเกือบทุกนัดเหมือนกันค่ะทุกนัด
คุณพ่อขึ้นคุณพ่อต้องขึ้นสิค่ะใช่ไหมคะเอ่อ
เพื่อนขึ้นกี่คนจำได้ไหมคุณแม่
เอาเท่าที่จำได้เห็นประมาณกี่คนคะ ใครคะ
ทางฝั่งเต้เนี่ยมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนกัน
ขึ้นกี่คนคะ คือโฟกเหรอ อ่า ก็มีแค่คนเดียวค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่ไม่รู้จักอีกประมาณสักกี่คนคะ
คร่าวเอาเท่าที่เรานึกออกตอนนี้ก็ได้ค่ะ
คนที่รู้จักเหรอคะ รู้อะ ก็ ที่ที่มาที่บ้านใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะที่ขึ้นศาลที่ขึ้นศาล อ๋อก็มีในโฟก

มีพยานอีกสามปากที่จะเอามาสืบพยาน

เมื่อพยานสามปากนี่ไม่ปรากฏในสำนวน
จะใช้ประมวลวิธีพิความอายามาตรา

คะคือ เยาวชนที่ขึ้นสารเยาวชน
แล้วก็รับสารภาพว่าตัวเองร่วมวิวาสด้วย
คือร่วมทำร้ายด้วยเนี่ยคือเขาส่งมา
จากทนายทนายทางฝั่งทางฝั่งครอบครัวนะคะ

ว่าเขารับสารภาพตามชั้น
พนักงานสอบสวนคือชั้นตำรวจที่เขาสารภาพเอาไว้ครับ

ใช้อำนาจท่านแล้วให้สอบเพิ่มเนี่ย
เด็กคนนี้จะถูกเรียกมาสอบในศาลได้ไหม

ในประเด็นเรื่องนี้แนวทางสู้คดีในศาลอุทธรณ์นะฮะ

มีประเด็นเดียวครับประเด็นอื่นไม่มีทางเลย

และประเด็นนี้ศาลเขาตัดพยาน

เดี๋ยวเอาวลีแรกก่อนค่ะคือเขารับรับกันหมดแปลว่าอะไรคะ หมายความว่า เมื่อส่งบันทึกถ้อยคำ
เมื่อส่งคำให้การชั้นสอบสวนของพยานปากเยาวชนนะครับ แล้วทนายอัยการไม่อัยการเนี่ยเขา
จำเลยเขาไม่ค้าน โจทก์ร่วมก็ไม่ค้านเนี่ยฮะอัยการเป็นคนส่งนะอ่า เนี่ย จบแล้วครับก็ก็แปลว่าจบเหรอคะ
ตรงนี้จบแล้วตรงนี้ไม่สามารถใช้มาตรา
สองร้อยแปด ได้ศาลคงศาลอุทธรณ์คงไม่สั่งแล้วล่ะครับ
เพราะว่า ตามตามที่ผมดู ได้ข่าวมาเนี่ย

ถ้าเอาตามข่าวนะคะที่พูดถึงเยาวชนคนนี้
คือว่าเขารับสารภาพแค่ส่วนตัวเขาว่าได้ร่วมทำร้ายจริง
แต่ว่าว่าใครว่าใครทำใครใครทำใครไม่เห็น
เพราะฉะนั้นพยานปากนี้เนี่ย

แต่ว่าถ้าฟังจากจำเลยคือโจ้ที่แถลงข่าวเนี่ย
หรือแม้แต่น้องผู้หญิงคือคุณหมูเนี่ย
คือเรื่องราวจะอยู่ที่ตัวเยาวชนคนนี้เยอะมากเลยนะคะ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละสำคัญ
ถ้าว่าถ้าพยานหลักฐานอยู่ที่คนคนนี้นะครับ
เราต้องเอาพยานปากนี้มาสืบให้มันเห็น
ตกลงถ้าผู้พิพากษาสารอุทธรณ์จะให้เพิ่ม

แม้ว่าคนนี้จะอยู่ในคดีตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบ

เพราะว่าพยานพยานปากนี้มันสิ้นกระแสความแล้วไงฮะ คุณแม่
คุณแม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อนที่จะมีเรื่องมีราวไหมคะ

คุณแม่คิดว่าเขารู้จักกันมาก่อนไหม?

ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ

ไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าไม่ทราบเลยค่ะ

เพราะว่าฝ่ายจำเลยก็ไม่ได้ติดใจจะเรียกมาสอบ
ฝ่ายโจทย์ก็ไม่ได้ติดใจจะเรียกว่าสอบ
คือรับข้อเท็จจริงตามคำให้การ
แต่สมมุตินะคะสมมุติถ้าเราลองย้อนอดีตกลับไปได้

ถึงแม้ว่าเขาจะรับสารภาพตามชั้นพนักงานสอบสวนชั้นตำรวจ
ทนายเรียกมาอีกได้ไหมคะ?

ตอนนั้นใช่ไหม ตอนนั้นเรียกได้ มันอยู่ที่มันอยู่ที่
ทนายจะศึกษาคดีแนวทางขนาดไหน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีคดีนี้

การเป็นทนายโจทย์ร่วมเนี่ยก็คือเป็นผู้ช่วยของพนักงานอายการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นผู้ช่วยของพนักงานอายการนี่นะครับ
เราก็มีหน้าที่ในการที่จะไปหาพยาน ของเราที่สืบไว้ในชั้นสอบสวนเนี่ยนะครับ
แล้วก็ซ้อมพยาน ซ้อมพยานนี้ไม่ได้ให้พยานเบิกความเท็จนะครับ
พยานเพื่อให้พยานจดจำเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุได้
เพราะบางทีมันนานนะครับ
อย่างคดีของเจ็ดโจเนี่ยผมซ้อมทุกปากอะครับ
ซ้อมยังไงซ้อมก็คือว่าผมก็ไปเอาคำเบิกความของพยานที่เคยให้การไว้ในชั้นสอบสวนนะครับ
โดยขอที่พนักงานอายการให้พยานคนที่ไปให้การมามาซ้อม
แล้วก็มาเออคุณเหตุการณ์วันนี้วันนี้ทำให้พยานจดจำเหตุการณ์ได้
พอจดจำเหตุการณ์ได้ไปเบิกความที่ศาลเนี่ยพยานก็จะไม่หลงลืม

ก็คืออย่างนี้พยานปากของ คุณ ตรงนี่นะฮะ
ดูตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเนี่ยเอาหลักฐาน ใบรับรองแพทย์มายื่นกับศาลว่า

ซึ่งตรงนี้ ถ้าหากว่าทนายหรืออายการไม่เชื่อ ก็ต้องเอาหมอมาสืบ
แล้วก็เอาหมอมาสืบว่าไอ้ที่ว่าโรคทางจิตเนี่ยมันจิตขนาดไหน
กินยาได้ไหมกินยาอาจจะพูดก็ได้
เพราะว่าโรคทางจิตมันมีหลายแบบไง
ขั้นรุนแรงขั้นธรรมดาถึงขั้นวิกลจริตไหม
ถึงขั้นไร้ความสามารถไหมหรือแค่เสมือนไร้ความสามารถ
เพราะฉะนั้นประเด็นของนายตรงเนี่ยจึงเป็นประเด็นสำคัญในประจักษ์พยานแต่
แต่ประเด็นพวกนี้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า
ณวันนี้เนี่ยพอมีพยานอีกสามปาก
ที่ตามที่ทนายท่านให้ข่าวว่าเป็นประจักษ์พยานเห็นจำเลยแทงผู้ตาย
พยานทั้งสามปากเนี่ยเป็นพยานที่สำคัญอาจจะมีผู้หญิงด้วย
ที่ตามที่ จำเลยเขาให้การเนี่ยว่าคนนี้อยู่กับเขาตลอดอะไรพวกนี้
ทำไมพนักงานสอบสวนจึงไม่เอาพยานสามปากนี้เข้ามาในสำนวน
แล้วทำไมพนักงานอายการจึงไม่สั่งสอบพยานสามปากนี้เพิ่มตั้งแต่ตอนแรก
ทำไมเพิ่งมาพบเอาตอนนี้ นี่แหละครับคือปัญหา
คุณแม่ค่ะขอย้อนกลับไปนิดเดียวคือเต้กับตรงเนี่ยสนิทกันสนิทกันด้วย
แล้วก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมคะแต่ว่าตรงไม่ได้มาบ้านคุณแม่
มาเที่ยวเล่นไม่ได้มาบ่อยไม่ใช่ใช่ค่ะแล้วซึ่งหมายความว่าครอบครัวคุณแม่
ครอบครัวเต้กับครอบครัวของตรงก็ไม่ได้สนิทสนมกัน
คือเป็นแค่ลูกเป็นเพื่อนกันเฉยใช่ไหมคะคือไม่เคยติดต่อได้พูดคุย
ระหว่างคุณพ่อคุณแม่เต้กับคุณพ่อคุณแม่ตรงไม่เคย
แล้วอย่างตรงไม่เรียกว่าตัดไปแล้วเหรอคะก็ส่งเอกสารแล้วก็ไม่ได้เรียกแล้ว
แล้วจะมาให้เรียกอะไรล่ะคะก็จบไปแล้ว
คือพยานปากนี้นะครับเป็นพยานปากสำคัญถ้าสารอุทธรณ์เห็นว่า ประจักษ์พยานปากนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นพยานสำคัญในคดีเนี่ยนะรู้เห็นเหตุการณ์ว่าจำเลยเนี่ยแทงผู้ตายจริงเนี่ย
แล้วก็ใบรับรองแพทย์เป็นใบรับรองที่น่าสงสัย ศาลก็มีอำนาจ สืบพยานปากนี้ได้

ครับใบรับรองแพทย์เนี่ยก็ไม่ชัวร์หรอกครับว่าคือมันไม่ยังไม่ได้พิสูจน์ไงว่า
เขาเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน สามารถเบิกความได้หรือไม่
บางคนเนี่ยมันมีเทคนิคที่จะไม่มาเบิกความที่ศาล เยอะ
อย่างเช่น พรรคพวกกันรู้จักกันโดนซื้อตัวโดนข่มขู่เป็นต้นนะครับ
อันนี้คือโดยสถิติก็คือจะมีให้เห็นอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติในเมืองไทย

ใช่ครับผมเจอมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับที่ที่ตามพยานเนี่ยโอ้โหสุดแสนที่จะลำบากมาก
หมอที่เขียนใบรับรองแพทย์ คุณพ่อของตรง ก็นี่แหละครับ

ใบรับรองแพทย์เนี่ยเป็นใบรับรองแพทย์ที่น่าสงสัย

แต่ว่า เป็นสาเหตุให้เราขอมันเป็นสาเหตุให้เรา
อันนี้แหละฮะเป็นเทคนิคที่เราจะต้องเขียน
อายการต้องเขียนทนายต้องเขียน
ให้มันเข้าข้อกฎหมายให้ได้
แล้วมันต้องจูงใจศาลให้ได้ด้วย
แล้วถ้าเรียกหมอมาหมอไม่ถือว่าเป็นคนนอกสำนวนเหรอคะ?

แต่หมอเป็นคนยื่นใบรับรองแพทย์ ค่ะ
แล้วมาดูที่ว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยของคุณในขณะนั้นเนี่ย

เกี่ยวดองกันตรงนี้

คือหมอเนี่ยไม่ได้พิสูจน์ว่าจำเลยผิดหรือไม่
หมอพิสูจน์ว่าเอกสารที่คุณยื่นมาเนี่ย

แล้วคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ยื่นเอกสารให้กับตรงเนี่ย

เนี่ยผมว่าถ้าหากว่าศาลอุทธรณ์รับขึ้นมาเนี่ย

ไม่อยากจะเบิกความในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
พยานที่ทำเอกสารมาเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าสมมติสมมุตินะครับ

อาจจะเป็นการออกใบรับรองแพทย์อันเป็นเท็จ นะครับ

แจ้งความเท็จต่อศาลนะครับ
มีอีกข้อหาหลายข้อหาครับ

แล้วถูกพิสูจน์ในศาลได้จริง

คำถามคือว่ามีผลเปลี่ยนคดียังไงคะ

ตรงก็ต้องมาเบิกความตามความเป็นจริง

ตามคำพิพากษาปีสองปีหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งพันจำเลยสู้เลย

สมมุติว่ามีการพิสูจน์ใบรับรองแพทย์แล้วมีผลว่า สามารถที่จะสอบตรงเพิ่มได้นะคะ
ใครได้เปรียบกว่ากันคะระหว่างจำเลยกับโจทย์
คืออย่างนี้ครับ ถามว่าใครได้เปรียบผมว่าไม่ใช่ นะครับ
ในความคิดผมใน ฐานะที่เป็นทนายนี่นะฮะ ค่ะ
หนึ่งณตอนนี้เนี่ย ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยอยากจะรู้ ว่าตกลงเนี่ยจำเลยเนี่ย แทงผู้ตายจริงหรือไม่
จะได้พิสูจน์จำเลยด้วยไง จำเลยก็จะได้พิสูจน์ได้ว่า
เขาจะได้ปลอดใช่ถ้าเขาไม่ทำคือปลอดเลย
ตอนนี้จำเลยเป็นจำเลยของสังคมแล้ว
นายตรงไปเบิกความว่าผมไม่เห็นหรอกครับ
ศาลก็จะยกฟ้องคราวนี้จำเลยบริสุทธิ์เลย
คือฝ่ายจำเลยก็เป็นผลดีด้วยนะครับ
แต่ถ้าหากในฝ่ายโจทย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นจริง
ว่ามีการฟันเอ่อมีการแทงกันเนี่ย
จำเลยก็ต้องอาจจะมีการเปลี่ยนคำพิพากษา
นะครับนี่ครับถามว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ

ทางนี้เขาก็จะได้ ไม่คาใจ ไม่คาใจ ไม่คาใจ
ทางจำเลยก็จะได้พิสูจน์ตัวเอง ก็ไม่คาใจสัง
ไม่คาใจผมผมเลยบอกว่าไม่ใช่ได้ใครเสียเปรียบหรอกครับ
ผมว่าในความคิดเห็นของผมนะ

ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
นะเฉพาะคดีนี้นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเอาในมุมมองของทนายอนัญชัย
คือตอนนี้ที่สำคัญที่สุดตรง

ตอนนี้เนี่ยแนวทางสู้คดีเนี่ย
ที่ผมจะแนะนำทางฝ่ายนี้เนี่ย

และพิสูจน์ว่าใบรับรองแพทย์นี่นะฮะ

และเมื่อวานเนี่ยดูข่าว

สั่งให้ตรวจสอบแพทย์

ว่าวิกลจริตจริงหรือไม่

ไอ้นี่แหละครับ ที่ผมว่า
ใช้ได้ ไอ้นี่แหละคือ อืมอืม

มาพิสูจน์จำเลยเนี่ยไอ้นี้เนี่ย
เหมือนกับจำเลยนี่นะครับสองเด้งเลยครับ

ทั้งที่ว่าขั้นตอนนี้พยานหลักฐานใหม่เนี่ย
มันเป็นพยานเดิมที่คุณบกพร่องเอง

แล้วคุณมาบอกว่าตอนนี้พบแล้วนะ

ถ้าว่าจำเลยเนี่ยโดนสืบสองครั้งนะครับ

ระบบกฎหมายทั่วโลกนี้ผิดหมดเลย

เราได้เคยสัมภาษณ์ทางทนายของโจ้

ผ่านทางรายการเดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีจะไปทางไหน
เอาตรงเนี่ยนะคะถ้าเรามาคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว

ย้ำอีกครั้งคดีนี้เนี่ยเหตุเนี่ยเกิดเมื่อปีห้าเก้านะคะ
ต้นปีห้าเก้านะคะแต่ของเหมือนยังมาใหม่อยู่เลย
ตอนนี้ใหม่แล้วครับ ตอนนี้ใหม่แล้วครับแต่
แต่อยากจะให้กำลังใจว่าอย่าท้ออย่าท้อ

โจทย์เนี่ยมีพยานเพียงคนเดียวคือคุณตรง
ซึ่งคุณพ่อเขายื่นหลักฐานว่ารักษาตัวอยู่ถูกไหมคะ ประจักษ์พยานครับพยานประจักษ์ พยาน คนเดียวที่อ้างประจักษ์พยานคุณพ่อเขายื่นคำรักษาใช่ครับแถลงในศาลครับ ครับโอเคอ่า ทางฝั่ง

ทางฝั่งคุณโจ้ซึ่งเป็นจำเลยเนี่ยใช้ประจักษ์พยานกี่คนคะ อย่างนี้ครับคือพยานคำว่าประจักษ์พยานเนี่ยหมายถึงว่า
ผู้เห็นเหตุการณ์ในการกระทำความผิดนะครับคือการแทงหรือการถูกทำร้ายนี่แหละ

แล้วเห็นพฤติการของคุณโจ้ทุกฝีก้าว
เนี่ยมีคนเห็น ว่าคุณโจ้อยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนต่างๆพวกนี้นะครับ ครับ
ก่อนถึงเหตุการณ์ที่การที่ผู้ตาย
ประจักษ์พยานไม่มีเลยจำเลยถูกไหมคะ
ถ้าเห็นชัดเจนครับ พยานแวดล้อมพยานแวดล้อมเท่าไหร่คะใช้กี่คนคะ
พยานที่มองเห็นว่าคุณโจ้อยู่ตรงไหนนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอีกสองท่านนะครับ
นอกจากแฟนของคุณโจ้ครับผม

ไปเบิกความชัดเจนครับท่านก็ คือว่า เบิกความคือจริงๆแล้ว คนที่สอง

นะครับ คนที่สองคือใครคะมีสองคนใช่ไหมคะ

แล้วก็แล้วใครอีกคนครับ
ครับรุ่นน้องจำเลยอีกสองมีเอ่อ
จำเลยคนหนึ่งใช่ไหมครับและรุ่นน้องอีกสองคนครับ
ตกลงพยานเนี่ยมีแฟนสาว มีตัวจำเลย มีรุ่นน้องกี่คนคะ

เพราะฉะนั้นถือว่าใช้สี่คนถูกไหมค

สี่คน ถูกต้องครับพยานจำเลยสี่คนครับ
ทีนี้ในในส่วนของกล้องวงจรปิด
ทนายจำเลยหากล้องวงจรปิดได้ไหมคะ?
ผมเข้ามาในคดีเนี่ยนะครับ
เดือนประมาณเดือนสิงหาห้าห้าเก้าหลังไปแล้วหลายเดือนครับ
ก็เลยหาไม่ได้ผมผมไม่ทราบครับตรงนั้นครับ
ล่วงเลยไปหลายเดือนแล้วครับผมถึงดูคดีนี้ครับ
ทำไมสองคนนี้ไม่ได้ขึ้นคะ
อย่างนี้ครับได้ติดต่อกับท่านคุณแหม่มแล้วนะครับ

ไม่สะดวกนะครับผมเองผมก็เป็นว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวก
ผมก็ไม่อยากจะบังคับใครขึ้นเบิกความนะครับ
ถ้าเขาไม่เต็มใจแต่หากวันไหนที่คุณแหม่มไม่เต็มใจนะครับ
จะชี้แจงก็ไม่เป็นไรครับที่ยินดีครับ ทนายค่ะเอ่อ
การต่อสู้ของเบ้นซึ่งอยู่ในศาลเยาวชนเนี่ยเบ้นเนี่ย
ให้ให้การในศาลเนี่ยพาดพิงโจ้ยังไงบ้างคะ โอเค
เบ้นนะครับให้การศาลจริงแล้วเนี่ยเบ้นเขาไม่ได้ให้การในศาลเลย
ในศาลนะครับเว้นให้เขาให้ให้ให้ให้การการสอบสวนครับ
ค่ะ มันปรากฏในชั้นสอบสวนแล้วก็บันทึกคำให้การของเบนซ์นะครับ
ปรากฏชั้นสอบสวนนะครับ เท่านั้นและชั้นศาลเนี่ยเบ้นสารภาพนะครับ ครับ
ตามฟ้อง โจทก์ทุกประการครับท่าน ซึ่งฟ้องของโจทก์ในคดีศาลเด็กเนี่ย อืม ครับ
ก็เฉกเช่นเดียวกันกับคำพูดของฟ้องเดียวกันกับจำเลยคดีนี้ครับ

ก็คือฟ้องฆ่าครับสองแปดแปดครับผม
ที่เรานำมาใช้ในคดีในคดีหลักที่สารอาญาเนี่ยนะคะทนาย
เขาพูดถึงไหมคะว่าโจ้คือคนแทง

ไม่พูดไม่พูดครับเขาไม่รู้ครับ

ในการให้การของเขาเนี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
ซึ่งในชั้นศาลเขาก็รับตามชั้นพนักงานสอบสวน
คือว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาเห็นใครเป็นคนแทงใช่ไหมคะ

เป็นคนแทงครับ ใช่ครับ ใช่ครับเท่าที่จำได้ ครับอ่า แต่ว่า เป็นการ เหมือนกับเข้าร่วม

เข้าร่วมวิวาสเข้าร่วมทำร้ายผู้ตาย

โดยที่บอกว่าเข้าร่วมทำร้ายเนี่ยคือเขากับโจ้ร่วมกันเหรอคะ

เคเขาไม่ผมไม่แน่ใจตรงนี้ครับ
ถ้าเกิดเขาเบิกเขาเบิกผมบอกอย่างนี้ตรงนี้นะครับ

แต่เข้าใจว่าถ้าเกิดเขาอาจจะอาจจะ
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับผมขออนุญาตขออนุญาตไม่ไม่บอกไม่ไม่ไม่ชี้แจ

ถามนิดเดียวถามนิดเดียว แต่ผมจำได้ว่าเขาร่วม

แต่โจ้ร่วมด้วยถ้าเขาบอกว่าร่วมด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
คือยังจำณวันนั้นได้นะคะ
คือคำตอบที่จะบอกว่าเบ้นซึ่งอยู่สารเยาวชนพูดว่าอะไร
ลักษณะการเข้าร่วมวิวาสเข้าร่วมทำร้ายมีใคร
พฤติกรรมอย่างไรใช้อะไรเห็นอะไรบ้างเนี่ย
คือเนื่องจากทนายบอกว่าจำไม่ได้
ที่จริงแล้วเนี่ยตัวเบ้นก็สำคัญ

เมื่อเป็นพยานแวดล้อมเนี่ยถ้าทนายเก่งนี่นะฮะ
ก็ต้องลากเข้ามาให้ได้ว่าในขณะนั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตรงสืบเอาพยานเอกสาร

เราก็เอาพยานเบ้นนี่แหละมาสืบว่า

ในมือโจ้เนี่ยคือพยานแวดล้อมพวกนี้
เขาเรียกว่าเป็นพยานที่สามารถ
นำมาประกอบคำให้การชั้นสอบสวนได้

คือจริงถ้าได้ตัวเบ้น
หมายถึงว่าไม่ว่าฝั่งโจทย์หรือจำเลยอะคือ

ถือว่าพยานปากนี้ก็
เป็นประจักษ์พยานที่มีเลสใน

เยาวชนเนี่ยเขาได้สิทธิ์
สิทธิ์ในการลงโทษที่น้อย
นะครับ ใช้การบำบัด
มีเวลาไม่ถึงครึ่งนาที เอายังไงต่อคะ ครับ

อยากให้คุณแม่นี่นะครับเดินหน้าต่อไป

ผมเชื่อกระบวนการของสารยุติธรรม
ว่าสารอุทธรณ์ดีการเนี่ยจะให้ความยุติธรรมคุณแม่ได้
เพราะฉะนั้นอย่ามองข้างหลัง
สิ่งที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าจะลื้อคดี
ไม่ต้องไปมองหรอกครับมันเปล่าประโยชน์นะครับ
มันทำไม่ได้ในกระบวนการยุติธรรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพยานที่เราจะสืบต่อไปเนี่ย
คือตรงเท่านั้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดินต่อไปครับ
เพราะว่าถึงแม้จะเป็นคำให้การ
ชั้นสอบสวนถ้ามาประกอบ
พยานแวดล้อมนี่นะฮะสามารถลงโทษจำเลยได้ครับ
สารอาจจะมีการกลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นก็ได้ครับ

และมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวกลับมาอีกนะคะ
คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้นะคะคุณเขมมาสอน
คุณภาคภูมิก็มีอีกหลายคดีที่เกิดขึ้น
หลายคดีนะคะช่วงนี้ที่น่าติดตามค่ะ
ว่าจะจบอย่างไรแล้วเกิดเรื่องอย่างไรบ้างนะคะ

ขอบคุณค่ะลาไปเลยสวัสดีค่ะ